จากที่จังหวัดตรังนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาต่อที่หาดใหญ่สงขลากันหน่อยค่ะ
มันมีเหตุการณ์คือมีคนถือมีดดาบมาในร้านซ่อมรถ
แล้วก็ฟันช่างจนได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อย
เพราะว่ามีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ด้วยค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะคะโอ้โหเห็นไหม
ครับ โอ้โห คือคนร้ายเนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อกมานะ แล้วเดินมาในร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะฟันเนี่ยเขามีการคุยกับช่างผู้ชายอีกคนนึงนะสักแป๊บนึง
แล้วอยู่ดีก็เหน็บดาบชักดาบที่เหน็บไว้ที่เอวขึ้นมาฟันที่ช่าง
แต่ว่าช่างเองเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือเขาก็มีอาวุธเหมือนกันคือเป็นท่อนเหล็กอะค่ะ
แล้วดูสิคะต่อสู้กันดูล้มลุกคลุกคลานแบบนี้เนี่ย
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะคะมีคนเอามาโพสต์บนเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกด้วยบอกว่ารบกวนเพื่อนช่วยแชร์ด้วยนะครับ
มีคนใช้ดาบมาฟันช่างที่ร้านเป็นบุคคลอันตรายเจอที่ไหนติดต่อมาได้ครับ
ช่างที่โดนฟันเนี่ยอาการสาหัสแล้วบ้านคนร้ายเนี่ยอยู่น้ำน้อย

พอคลิปนี้โพสต์ออกไปเนี่ยนะโอ้โหคนแชร์เยอะเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะคะก็พยายามติดต่อไปที่คนโพสต์
อันนี้เขาโพสต์ผ่านทางเพจหัวร้อนเลยนะคะ
ก็ติดต่อไปที่คนโพสต์คือนายนัทพรแก้วชูเชิด
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
หาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ

อันนี้นี่ตอนที่ทีมข่าวเราติดต่อไปเนี่ยนะคะ

บอกว่าเนี่ยผมถ่ายคลิปนี้ได้ด้วย
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายเคทุ่งใหญ่
เจ้าของร้านคนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ

หลังจากนั้นเขาก็ขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยแล้ว

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในเคถึงมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
จู่เดินเข้ามาในร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เอามีดดาบมาฟันเลย
แล้วช่างที่ซ่อมรถที่เขาโดนฟัน
เขาก็พยายามเอาเหล็กมาต่อสู้ป้องกันตัว
หลังจากนั้นเนี่ยพอฟันกันเสร็จล้มลุกลุกคลานเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป
แล้วช่างซ่อมได้รับบาดเจ็บจากการถูกฟัน
ก็ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหัดใหญ่

ก็เขาบอกว่าอาการตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะในเคทุ่งใหญ่คนที่ถือดาบมาฟันเนี่ยนะ
ก็เคยมาอารวาสที่ร้านหลายต่อหลายครั้ง
แล้วเวลามาอารวาสตำรวจก็จับไปแล้วด้วยหลายครั้งนะ
ซึ่งรอบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทะเลาะกันเนี่ยไม่พอใจใครไม่พอใจอะไร
แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้มาอลวาดไม่เคยมาลงมือฟันแบบนี้นะคะ
ทีนี้คนมาแสดงความคิดเห็นคลิปนี้เยอะเลยคุณผู้ชม
หลังจากที่ได้เห็นคลิปแล้วบอกว่าทำไมมันอุกอาจแบบนี้
แล้วก็พยายามที่จะไล่ล่าคนที่อยู่ในคลิปก็คือในเคทุ่งใหญ่นี่แหละค่ะ
โดยเอารูปของนายเคทุ่งใหญ่มาโพสต์แล้วคนก็รู้จักกันเพียบเลยนะ
บางส่วนเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าในเคเป็นคนคุ้มคลั่ง
สติไม่สมประกอบมีบัตรคนบ้าทำให้ตำรวจไม่สามารถจับได้
เขาบอกแบบนี้นะคะแล้วหลังจากเกิดเหตุจนถึงตอนนี้
ยังจับตัวในเคทุ่งใหญ่ไม่ได้เลยไม่รู้อยู่ไหน
ซึ่งทางโลกโซเชียลเองเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ติดตามตัวในเคมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะคะ